คายนะฮะไปพบศพชายคนหนึ่งครับลอยอยู่กลางลำห้วย
พอไปตรวจสอบศพนั้นมีแผลเต็มใบหน้าเลยก็คาดว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรมนะครับ
จุดที่พบศพนั้นอยู่ในลำห้วยหนองขอนแก่นนะฮะ
ช่วงบ้านดงบังนะครับตำบลหนองปลาปลาก
อยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดน้องคายครับ
เป็นรอยต่อกับอำเภอที่หมู่บ้านคือบ้านไร่ตำบลโพนทองอำเภอโพตากครับ
ก็มีการนำศพขึ้นมาตรวจสอบผู้เสียชีวิตคือ
ทางด้านของนายสมชายชัยพลอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
เป็นชาวตำบลโพนทองของหนองคายสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีแดง
กางเกงยีนขายาวมีร่องรอยแผลชะกันที่บริเวณใต้คาง
ใกล้ใกล้กับคอเนี่ยมันฉีกขาดแล้วก็เป็นแผลขนาดใหญ่แล้วก็ลึกด้วยนะครับ
ใบหน้าเป็นแผลฉีกขาดศีรษะก็แตกด้วยช่วงขาพับด้านซ้ายมีรอยแผลฉีกขาดลึกเลย
ลักษณะคล้ายกับถูกของมีคมบาด ห่างจากลำห้วยสักประมาณสองร้อยเมตร
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นของใครตำรวจก็เอาไปตรวจสอบ
จากการสอบถามนายสุนันวิเศษใสซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงของนายสมชายผู้ตายก็ทราบว่า
นายสมชายเนี่ยมีอาชีพรับจ้างทำงานทั่วไปแล้วก็มีอาการทางสมองด้วย
พอกินเหล้าเข้าไปก็จะมีการชอบอารวาสทำลายข้าวของอยู่บ่อยครั้ง
โดยเมื่อเย็นวันอังคารที่ผ่านมาเห็นนายสมชายก็อยู่บ้านตามปกติ
แต่เมื่อวานทั้งวันไม่มีใครเจอตัวจนกระทั่งมีชาวบ้านมาบอกว่า
ไปเจอศพนายสมชายในน้ำ
เบื้องต้นก็จะเอาศพไปผ่าพิสูจน์นะครับเพื่อไปตรวจสอบสาเหตุการตาย
แต่ก็ยังไม่ยืนยันว่าเป็นการฆาตกรรมอำพรางหรือเปล่า
แล้วก็ต้องดูว่าชนวนเหตุเกิดขึ้นจากเรื่องใดนะครับ